คุณผู้ชมไปฟังผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงตอนนี้ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะวันนี้

แบบนิดนึงอยากจะให้พวกเราเห็นภาพ
ผลงานที่ดำเนินการไปด้วยนะครับ

เอ่อวันนี้ความคืบหน้าที่ชัดเจนที่

ต้องต้องขอ
คุณนะครับ ทีมของ
กรมอุทยาน
ร่วมกับกรมชนประธานนะครับที่
ปิดช่องน้ำที่ห้วยน้ำดั้น

เอ่อไม่มีน้ำไหลเข้ามาอีกแล้วแล้วก็
ราศดรที่อยู่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่า
ห้วยน้ำดั้นเนี่ย
ลำน้ำแห่งหนึ่ง ที่
ทำให้น้ำไหลเข้ามาในถ้ำ
อันนี้เราปิดแบบถาวร
ได้ในช่วงนี้ไปแล้ว
ก็ถือว่า เราลดโหลดที่จะเข้ามาใน
ถ้ำได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิป
ดูแล้วเดี๋ยวก็จะให้อ่า
ทางท่านรองอธิบดี
กรมอุทยานนะครับท่านรองจงคล้าย
เมื่อเช้าก็อยู่กับผมนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านเพิ่ม

นะครับ ผลอีกอันหนึ่ง
ก็คือทีมซิลนะครับ
เอ่อไม่ต้องถามว่าไปถึงไหนตำแหน่งผม

คืบหน้าคือการวางเบสไลน์ไปแล้วก็

เอ่อมากมายนะครับแล้วก็

ว่าจะจะวางช่วงแปดร้อยเมตร
ที่จะต้องดำน้ำนะครับที่ยาว
ห้องโถงเอ่อระหว่างเอ่อ
งสามกับตรงอ่า

เพื่อให้มีออกซิเจนเพียงพอ
ในการดำเนินการแล้วก็อย่าง
เมื่อเช้าเราพูดกันเล่นว่า

ไม่สามารถสัมผัสพื้นได้เลยอันนี้ต้องให้
เครดิตกับเขานะครับส่วน
การสูบน้ำทางด้าน
ตอนใต้นะครับตอนถ้ำไซทองนะครับ
ได้ทำสำเร็จนะครับ
สองจุดเลยมั้งฮะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
มีคลิปให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวท่านเอ่อ
พลตรีบัญชานะครับเอ่อ

ให้ฟังคร่าวๆอีกอันหนึ่งก็

รวมลดลงอย่างต่อเนื่อง

ถ้าไม่มีตอนนี้
แม้จะมีน้ำไหลเข้ามาบ้างนะครับ
ตาน้ำอยู่ในระหว่างประมาณหนึ่งเซน

ลงในเลสนี้นะครับเอ่อ

ตัวสูบน้ำที่ระยะสามร้อยเมตรระยะ
กลุ่มเก้าตัวนะครับที่ระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร

เพิ่มเอ่อ
ช่วงระหว่างสามร้อยเมตรไปพันห้าร้อยเมตร
โดยเอาติดตั้งเครื่องสูบเพิ่มอีกหกตัว

ออกมานะครับให้ได้มากที่สุด
เอ่อผมต้องขอบคุณนะครับที
ของ ผู้ปกครองท้อง

เมื่อเช้าผมบอกว่ามาจากเพชรบุรี
กับนครปฐมที่นำ
เครื่องสูบน้ำพญานาคนะครับซึ่งเป็น
เทคโนโลยีแบบไทยนะฮะแต่สามารถ
สูบน้ำได้รวดเร็วมากเอามาช่วยเราได้
มากมายนะครับ เอ่ออีก
ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ในการ
การ ประสานงานต่าง
ที่เราขอฝากอีกครั้งหนึ่ง
ว่าผู้ใดจะเข้ามาติดต่องาน
ยังไงขอให้ประสานงานที่กองอำนวยการ

ขลุกขลักในการเข้าไปทำงานใน
พื้นที่นะครับ สำหรับ ภาพรวมของ

ท่านคงท่านสุประโชคนะครับก็จะคงจะ
เสริมก็หลุมที่ มี

ผมบอกว่าอะไรนะสองร้อยเมตรใช่ไหมตอนนี้
ไปเกือบจะสามสี่ร้อยเมตรแล้วมั้งฮะ

เลยนะครับการ ผัน
หรือดันน้ำที่ห้วยน้ำดั้นของดอย
ผาหมีเชิญท่านรองตรงท้ายครับ
ครับก็จากที่เมื่อวาน
ที่คุยให้ฟังเรื่องว่าเอ่อ
บริเวณดอยผาหมีนะครับก็มี

นะครับไหลเป็นทางยาว
นานไปกับทางเขาที่

ตรงถ้ำหลวงนี้ด้วยนะครับ

ลงไปเอ่อ
รวจนะครับกับทางท่านดี
กรมชลประทานนะครับกับทางท่านอธิบดี
กรมทรัพยากรทางธรณี
เมื่อวานแล้วก็ก็มี

รูขุดเข้าไปใน

คือเมื่อวานก็เลยวางแผน

ทำฝ่ายนะครับเพื่อที่จะ
เพื่อที่จะต่อท่อนะครับ
ทำเบนเบนทางเบี่ยง

พงตรงนั้นไปนะครับซึ่ง

นะครับว่าก็ทางเจ้าหน้าที่จะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็มีของทหารนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่
กรมชนประธานก็ช่วยกันทั้งคืน
เมื่อคืนนี้นะครับก็ตรงนี้เป็นภาพ
ที่เข้าไปทำงานกันนะครับเมื่อ
คืนตอนนี้ฝ่ายสองฝ่าย

มันมีสองแง่งนะครับ
ปริมาณน้ำถามว่าเยอะไหมก็ค่อน
ที่จะเยอะนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ย
มันต้องทำแยกกันเราต้องเราเราเลยต้อง
ทำฝ่ายเนี่ยสองตัวนะครับแล้วก็ต่อ
ท่อเข้าไปต่อท่อเข้าไปตอนนี้ท่อต่อเรียบ
ร้อยแล้วนะครับแต่ว่าขาดช่วงปลายประมาณ

พ้นโพงที่สองนะครับแต่โพงที่หนึ่งเนี่ย
ค้นไปหมดแล้วนะครับแล้วก็จากการที่เราทำ
ฝ่ายแล้วก็ต่อท่อนะครับจากภาพตรงนี้
ครับ ฝ่ายแรกนะครับฝ่ายแรกเนี่ยเรา
ต่อไปสี่ตัวนะครับต่อไปสี่ท่อ

แล้วตอนนี้เราจะต่อไปประมาณร้อยกว่าเมตร
ส่วนเดี๋ยวจะมีภาพตัวบน

แต่มันเป็นลำห้วยย่อยของลำห้วย
ห้วยน้ำดั้นตรงนี้
ตรงนั้นเราไปต่อไว้อีกสามท่อ
ก็ปรากฏว่าน้ำก็จะไหลจากท่อตรงนี้

ทางเบี่ยงไปสามร้อยเมตรตรงนั้นหมด
ก็จะผ่านรูตรงนั้นรูที่เป็นโพงซึ่ง
คาดว่าน้ำจะเข้าไปข้างใน
ครับซึ่ง กิจกรรมตรงนี้นะครับก็เป็น
เพียงแค่ว่าเราจะช่วย
จะช่วยข้างในนะครับในการที่จะ
ลดปริมาณน้ำมันน่าจะเป็นส่วน
หนึ่งแต่ผมคิดว่ามันยังมีอยู่อีก
ไม่แน่ใจว่าอีกกี่
จุดนะครับแต่ว่าโพงตรงนี้
จากการสอบถามกับชาวบ้านจากการใช้ข้อมูล

นะครับว่าเราสแกนเข้าไปเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่าน้ำมันน้ำมันซึมเข้าไปตรงนี้
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คิดว่า
มันจะไปมีผลกับข้างในอันนี้ก็

ที่จะกันน้ำออกไปนะครับแล้ววันนี้
ก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านที่
ผาหมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ
ก็ไปช่วยกันกับพวกเจ้าหน้าที่เรานะครับ
ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
อุทยานนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จาก
กรมชนรับประทานนะครับก็อยู่ในพื้นที่

ทุ่มแต่ฝ่ายสองตัวเสร็จเรียบร้อย
วันนี้นะครับก็ไปต่อยอดต่อ

นะครับคิดว่าเดี๋ยว เอ่อท่อที่

บูรณ์เนี่ยโพงที่สองก็
จะหลุดออกไปได้หมดนะครับนะครับแต่ว่าก็

จุดอื่นอีกไหมนะครับเพื่อช่วยหน่วย
ข้างในนะครับหรือว่าช่วยของการสูบ

แรงหนึ่งนะครับครับขอบคุณมากครับ

ครับเดี๋ยวเชิญเอ่อ

สวัสดีครับเรียนสื่อมวลชน
ทุกท่านนะครับวันนี้กองทัพบก
ก็ส่งกำลังไปปฏิบัติงาน

ที่เราได้รับทราบกันดีอยู่แล้วว่า
จำนวนโพรงต่างที่

หกโพรงและล่าสุดก็

เข้าทำการสำรวจในวันนี้หกโพรง
หกโพรงในหกโพรงเนี่ยมี
อยู่โพรงหนึ่งที่มีความลึก
อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเมตรแล้ว

ยังสามารถไปได้อยู่ยังสามารถไปได้อยู่
อีกโพรงหนึ่งเข้าไปได้ห้าสิบเมตร

อยู่ อีกสี่โพรงเนี่ยตอนนี้ยังยังทำงาน

มานะครับก็ในใน
ของการสำรวจสำรวจโพรง

ส่วนอีกงานหนึ่งที่อยู่
บนเขาก็คืองานงานที่จะใช้

เรียบร้อยแล้วนำเครื่องมือขึ้นไปโดยเฮลิคอป

เหลืออีกหนึ่งเที่ยวบินครับก็คิดว่าถ้าสภาพอากาศดีกว่านี้อีกนิดนึงก็จะยกได้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ถ้าเข้าไปประกอบกันเสร็จก็จะสามารถเจาะได้ในในคืนนี้นะครับ
ในจุดที่สองที่จะมีการเจาะ ก็หลังจากไปสำรวจพื้นที่การยืนยันชัดเจนแล้ว
ไม่เหมาะสมที่จะใช้อากาศยานส่งเครื่องมือเข้าไป
ก็จะใช้ปรับเครื่องมือให้เล็กลง
แต่ถอดประกอบออกแล้วใช้คนลำเลียงเข้าไปครับ
ก็จะเป็นงานความคืบหน้าทางด้าน
ของกองทัพบกในส่วนของที่อยู่บนบนภูเขานะครับ
ส่วนการพร่องน้ำเนี่ยกองทัพบกในขณะนี้ก็ช่วยสนับสนุนอยู่สองส่วนก็คือ
ส่วนในถ้ำกับส่วนข้างนอกถ้ำ
ส่วนนอกถ้ำเนี่ยก็จะมีมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ด
โดยท่านผู้จัดการมณฑลฐานบกที่สามสิบเจ็ดท่านไปอำนวยการด้วยตนเอง
เดี๋ยวท่านคงจะให้รายละเอียดกับสื่อมวลชนได้ได้ดีนะครับ
ส่วนภายในถ้ำเนี่ยก็ตามที่ท่านผู้ว่ารายการจังหวัดได้ เรียนให้กับพวกเราไปแล้ว
เมื่อวานนี้เราสูบด้วยที่ต่างจากปากถ้ำไปโถงสองไปโถงสามเนี่ย
ใช้เครื่องสูบน้ำทั้งหมด ยี่สิบห้า เครื่อง
วันนี้เราเติมเครื่องสูบน้ำพญานาคไปอีกสองเครื่อง
อีกสองเครื่องก็พยายามที่จะ สูบน้ำออกมาให้ให้เร็วที่สุดนะครับ
จำนวน ระดับน้ำเนี่ยมันไม่ได้ตัวบ่งบอกว่า สูบน้ำออกหรือไม่ออก
แต่ว่าเพราะว่ามันมีน้ำเติมเข้ามาตลอดเวลา
ถ้าเราช่วยกันทุกทางอย่างเช่นที่กรมอุทยานตัดน้ำอ่า
แล้วในส่วนอื่นก็สูบน้ำออก
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยให้การทำงานการปฏิบัติงานของหน่วยซิล

ในส่วนของนอกถ้ำเนี่ยผมจะขออนุญาตให้ทางผู้จัดการมณฑลฐานบกที่สาม
ได้นำเรียนกับสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
อาจารย์เชิญเลยครับนะครับ
ขออนุญาตเรียนเรื่องการพร่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญครับ
ขุนน้ำนางนอนเนี่ยเป็นภูเขาใหญ่ภูเขาหินปูน
มันมีรูซึ่งเกิดจากน้ำกัดซ่อมากมาย
ถ้ำหลวงที่เด็กเข้าไปติดนี่ก็คือรูที่น้ำมันคือท่อน้ำ
แต่มันเป็นท่อน้ำที่คดเคี้ยวไปมาใหญ่บ้างเล็กบ้าง
ตอนนี้เราก็เลยมาคิดกันว่าการพร่องน้ำเนี่ยช่วยให้การทำงานของหน่วยซิล

และขณะเดียวกันคือเพิ่มสเปสช่องว่างภายใน
และขณะเดียวกันก็คือการพร่องน้ำทุกจุดเนี่ยก็คือการเตรียมการรองรับฝน
หรือน้ำที่เรายังยังกันได้ไม่หมดซึ่งเราพยายามจะกันจากข้างบนหรือจากแต่ฝนเนี่ยมันระบาด
เพราะฉะนั้นการพอกน้ำนี่สำคัญ
เรามีการพร่องน้ำที่สำคัญก็คือหน้าถ้ำหลวงเนี่ย
เราขุดเจาะบาดานลงไปในโพรงหินปูน สามตัวนะครับ
ขณะนี้ทำงานหมดแล้วชั่วโมงละห้าหมื่นลิตรนะครับ
ซึ่งก็มีพี่น้องของของของของพลเรือนมาช่วยเจาะระบบก็ work แล้ว
ตอนที่เราขับรถขึ้นมาจะเห็นว่าน้ำไหลลงเขาไปนะครับ
แต่จุดที่สองเนี่ยเป็นจุดสำคัญก็คือทั้งปีกขวาขวามือของผมซ้ายมือของท่านเนี่ยก็คือ
ถ้ำสายทองขุนน้ำนางนอนกันวรรณอุทยานไปสองกิโลเนี่ย
ตรงนั้นมีตาน้ำมีถ้ำอยู่ตรงกลางถ้ำหนึ่ง
ผมเข้าไปสำรวจแล้วน้ำเต็มถ้ำเดินถึงหัว ลึกเข้าไปมันเก้าร้อยเมตร
แต่พอออกมานอกถ้ำมีแค่น้ำผุดอยู่ปีกขวาถ้ำแล้วก็ตาน้ำออกปีกซ้ายถ้ำ
ตอนนี้ที่เราทำก็คือ เราใช้แมคโครและหัวเจาะเนี่ย
ขณะนี้ได้เห็นนะฮะเราใช้แมคโครและหัวเจาะเนี่ย
ลายถ้ำเลยเพื่อให้ไปเจอถ้ำไปเจอถ้ำที่น้ำขังอยู่
เพื่อเรน้ำออกมาซึ่งตอนนี้ก็ได้บางส่วนแล้ว
ปริมาณน้ำตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเราสามารถทำให้น้ำนี้ออกมาจำนวนมาก
ทางปีกซ้ายนะฮะส่วนทางปีกขวาจะเป็นน้ำผุด
เราก็ขุดลงไปเพื่อให้น้ำผุดได้มากขึ้น
และขณะเดียวกันคือเราก็ช่วยกันขุดเป็นท่อเป็นลางออกมา
เพื่อระบายน้ำเพื่อจะผ่านไปทางร้านอาหารกุ้งเต้น

พอดีมีพี่น้องจากนครปฐมเอาพญานาคขนาดยักษ์มาให้สี่ตัว
เขาบอกเขาฟังข่าวแล้วเขาตีรถขึ้นมาเลยนะครับ
โดยมีพี่น้องเทลเลอร์จากราชบุรีช่วยกันตีรถขึ้นมา
แล้วก็มีพี่น้องชนบุรีเอาหัวเจาะแบบเอียงได้มา
มาช่วยกันอีกทุกคนเห็นตรงนี้ที่เราทำเนี่ย

ขณะนี้เราใช้เนี่ยนะนี่คือท่อพญานาคขนาดยักษ์
ตอนนี้เราติดสามตัวติดสามตัวดูดน้ำเนี่ย
ตัวหนึ่งดูดได้เจ็ดแสนลิตรต่อต่อชั่วโมง

ตอนนี้เราดูดทุกชั่วโมงเนี่ยคือแสนหกหมื่นลิตร
ซึ่งเราเดินเครื่องมาแล้วห้าสิบ
ตอนนี้คือเดินเครื่องมาแล้วเกือบหกสิบชั่วโมงแล้ว
เราผันน้ำออกจากถ้ำจากหัวตอนนี้

นี่คือพญานาคที่ที่พี่น้องนครปฐมนะครับ
ต้องกล่าวขอบพระคุณพี่น้องนครปฐมที่เห็นข่าวแล้วก็ตีรถกันมาเลย

สามตัวอยู่ที่หน้าถ้ำทรายทอง
อีกตัวหนึ่งไปอยู่เลยจุดร้านกุ้งเต้นไปไป

และพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เอาแมคโครมาช่วยลอก

เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำหมุนลงไปใต้ดินอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้กระบวนการช่วยกันเราทำกันอย่างเต็มที่นะครับ

ผมขอโทษที่ผมไม่กันไม่ให้ใครเข้าไปมาก

ผมต้องใช้พื้นที่ผมต้องใช้แอร์เรีย
แต่เรียนว่าการพร่องน้ำเนี่ยจะมีความสำคัญยิ่งคือหนึ่ง
ถ้าฝนตกมันจะรับน้ำฝนลงไปเก็บเหมือนกับเป็นอ่าง
เก็บน้ำอยู่ใต้ถ้ำที่เด็กอยู่อีกทีนึงนะครับ
สเปคของพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นก็คือมีช่องว่างมีอากาศ
และขนาดเกณฑ์ด้วยหลักหลักของความดึงดูดกราวิตี้โลก
ผมเชื่อว่าน้ำมันจะหาทางที่ไปที่เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นมันจะลงมาในไอ้ถ้ำที่เนี่ยเก้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับ
อีกถ้ำหนึ่งหลังจากตาน้ำถูกดูดลดลงมาเจอถ้ำ
ปีกขวาอีก หลังจากนั้นถ้าเสร็จปีกขวาอีก
เราก็จะไปทำอีกถ้ำหนึ่งที่ที่อะไรที่ถ้ำน้ำลักก็เรียนว่าเรื่องการพร่ำน้ำนะครับ
ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่รอบเขานางนอนอาจจะเจอน้ำไหลบ่าเข้าไป
แต่ท่านผู้ว่าบอกแล้วครับว่าพ่อแม่พี่น้องบอกว่าให้เดินลงนาลงไล่
พี่น้องเราทุกคนเนี่ยยินดีช่วยกันอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณจริงจริง
จุดนี้ที่มีน้องคนหนึ่งมาหาผมแล้วบอกว่าผมเห็นพี่ออกทีวี ผมตีรถเทรลเลอร์เนี่ย

ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ ครับก็นี่คือผลงานนะฮะ
กราบเรียนยืนยันตามท่านพลตรีสุประโชคนะครับท่านรองแม่ทัพ
กับท่านพบมณฑลสามเจ็ดนะพี่พลตรีบัญชานะครับว่า
การที่เราไม่ให้พวกเราหรือขอความอนุเคราะห์นะครับ
จริงจริงแล้วห้ามกันทั้งหมดก็คงไม่ได้นะฮะจริงแล้วบางบางพื้นที่เป็นพื้นที่เปิด
ที่พวกเราจะก็เข้าไปได้ผมหรือทีมงานคงไม่สามารถที่จะไปเอ่อ
ห้ามที่ไม่ให้พวกเราสื่อมวลชนหรือใครที่อยากจะรู้อยากจะเห็นเข้าไปได้นะครับ
แต่กลับเรียนว่าข้อเท็จจริงจริงก็คือพื้นที่ปฏิบัติงานมันมีความเสี่ยง
ลื่นตกน้ำก็ได้โอกาสที่รถเทลเลอร์หรืออะไรจะหมุนไปฟาดก็ได้
น้ำอาจจะแรง ทำให้เราตกน้ำก็ได้นะครับ
เราจึงเป็นห่วงพวกเราทุกคนนะครับเอ่อ
ผมได้หารือหลายหลายท่านในที่ประชุมวันนี้นะครับแล้วก็คลิปที่เอามาดู
นิ่งที่เอามาดูเดี๋ยวจะให้ลงไว้ที่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้
ใครอยากได้เอาไปเผยแพร่ได้นะครับอนุญาต
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงเหมือนกันพวกเราอยากจะได้ภาพอยากได้ข่าวนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ประชาพันธ์เป็นคนดำเนินการนะครับ
แต่กลับเรียนจริงว่าที่ ในการปฏิบัติงานจริง
คือมันวุ่นวายอะนะฮะไม่ไม่ทุกคนมีรู้หน้าที่ตัวเอง
บางครั้งอาจจะไม่ต้องไม่ต้องมาชี้แจงแต่เราเอาเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ตามมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปค้นแล้วก็ตามให้เรื่อยแล้วจะอธิบายว่าอันนั้นคืออะไร อีกเรื่องหนึ่ง น้ำที่ลงไปต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เป็นนา ได้เชิญ เกษตรอำเภอและก็ท้องถิ่นมาคุยนะครับเพื่อจะเดินสำรวจ ว่าอาจจะมีความเสียหายเท่าใดจะได้ประเมินความเสียหายด้วย
แล้วเนี่ยนะฮะถ้าประมาณสิบวันแล้วร่างกายจะ save ตัวเองนะครับด้วยการระบบน้ำย่อยจะไม่ออกมากัดกระเพาะ
หรืออะไรแต่แล้วก็การเบิร์นพลังงานเนี่ย
จะเอาพลังงานจาก กล้ามเนื้อหรือไขมันที่เก็บไว้
มาสะสมมาใช้นะครับส่วนตรงนี้จะทำให้เอ่อ
รักษาชีวิตดำรงชีวิตตามทฤษฎีจริง
มนุษย์สามารถอยู่ได้ประมาณสามสิบวันนะครับ
แต่แล้วเราก็เชื่อเราก็ยังหวังอยู่นะครับทุกคนเรายังหวังอยู่
เพราะฉะนั้นทุกคนผมเชื่อว่าเจ้าที่ทุกคนมีความหวังนะครับเอ่อ
ส่วนตรงนี้แต่ถ้าน้องเขาเพย์เซฟแล้วก็ใช้พลังงานน้อยที่สุดจริง
แขนขาของเขาจะไม่มีพลังนะครับเพราะฉะนั้นจริงจริงถามว่าจะ
เคลื่อนย้ายได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้นะฮะผมเคยกลับเรียนพวกเราไป
หนหนึ่งแล้วว่าก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายเนี่ยเราต้องส่งทีมแพทย์เข้าไป
เมื่อวานก็มีคนถามเยอะแยะนะครับว่ามีหมอดำน้ำได้มีไหม
จริงมีนะครับอยู่ในทีมแล้วนะฮะก็คงจะเข้าไปดูใกล้ใกล้
แล้วก็ดูว่าน้องเขาไหวไหมจนกระทั่งแขนขาพอจะขยับขยื่นแล้ว
ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเราถึงจะทำการเคลื่อนย้ายได้นะครับ
ไม่ว่าจะผ่านทางเข้าหน้าออกหน้าหรือจะผ่านทางปล่องอะไรก็ตามที่
ทางกองทัพบกในการช่วยขุดหาหรือเจาะตรงนั้นเพราะฉะนั้นช่องทาง
ต่างเหล่านี้ต้องได้รับการประเมินชัดเจนจากในแพทย์ที่ดูแลชัดเจนว่า
เคลื่อนย้ายน้องเขาได้แล้วเราถึงจะเคลื่อนย้ายถ้าเคลื่อนย้ายไม่ได้
ก็อย่างที่กราบเรียนนะครับว่าแผนของเราคือเอาหมอพยาบาลไปดูแล
ให้ความอบอุ่นให้อาหารเม็ดหรืออาหารพลังงานสูงนะครับ
นั่นคือเรื่องของที่เราจะเสริมเข้าไปนะครับแล้วก็วันนี้เนื่องจากทุกคน
ท่านก็จะเห็นว่าทุกคนปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องอ่อนล้านะครับ
วันนี้ซิลก็เถิมกำลังพลในช่วงบ่ายเข้ามาอีกยี่สิบนายนะครับ
จากกองทัพเรืออีกยี่สิบนายนะครับนี่คือความตั้งใจของพวกเรา
ในการที่จะทำหาน้องสิบสามคนเขาได้ในเร็ววันนะครับ
ผมก็เชื่อว่า พวกเราความตั้งใจของพวกเรานะครับ
สิ่งที่พวกเรามีความตั้งใจมากมากผมเชื่อว่าน้องเขายังอยู่ดีมีปกติสุขอยู่นะครับ
แล้วเชื่อว่าในระยะเวลาอันใกล้เราน่าจะหาเขาพบนะครับ
อันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะประสบความสำเร็จในภารกิจนี้นะครับ
ก็ขอให้พวกเราสวดมนต์ให้น้องเขาด้วยนะครับ
สวดมนต์ทุกที่ทุกทางและความตั้งใจสืบข่าวสวดมนต์ให้น้องเขาอยู่ดีเป็นสุขนะครับ
ก็หวังตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในชั้นนี้ก็ขอตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวก็คงจะเหมือนเดิมก็คงจะมีหลายท่านคงมาเดินดูสภาพพื้นที่
ไปเดินหน้างานอะไรก็ตามถ้าท่านสงสัยในประเด็นใดที่พวกเราตอบได้
หรือเราหาข้อมูลมาให้ได้ก็ยินดีที่จะตอบนะครับ
ในชั้นนี้ก็ขอ สรุปงานวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ

ยังไม่มีครับในความชัดเจนทางเป็นทางการยังไม่มีครับ

ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังพลส่วนที่ช่วยขนของจริงจริง
ก็คือกำลังพลส่วนที่เป็นอาสาสมัครนะครับ

ก็คือเป็นกองหน้าเข้าไปก่อนจะวางอุปกรณ์
ถ้าเกิดมีความผิดพลาดจะได้เอาออกซิเจนมาใช้ได้นะครับ

มีซิลนอกราชการที่ออกไปจากราชการไปแล้ว
ก็ยังเข้ามาช่วยด้วยความตั้งใจที่จะเป็นอาสาสมัครช่วยพวกเราจริงนะครับ
วันนี้ทุกคนเต็มใจพร้อมด้วยใจ

ขอให้พวกเรา ช่วยกันนะครับ

ผมว่าน้องเขาอยู่ข้างในเขาก็เครียดนะครับ
สื่อมวลชนอยู่ตรงนี้ก็เครียดนะครับ
ขอแล้วกันนะครับอะไรหนักนิดเบาหน่อย

คนไทยด้วยกันนะฮะขอให้ช่วยเหลือกัน

อะไรที่พวกเราอาจจะ

ตรงนี้ขัดแย้งอะไรอย่างนี้ขอให้อภัยซึ่งกันแล้วกันนะครับ

เพราะว่าผมเห็นว่าสัญญาสองสามวันนี้ดีมากเลย
น้องก็ไปดูพวกผมก็พยายามจะหาว่า

ขอบคุณทุกท่านครับนะครับขออนุญาตครับ

ถ้ามั่นใจได้สักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราคงไปนะครับนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ที่บอกว่าใช้เครื่องจักรตักเจาะด้านบนนะครับนี่คือด้านบนของในบริเวณในในสถานอุทยานนะครับหรือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ คือผมสนับ
ผมผมเป็นผู้สนับสนุนการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปในพื้นที่
ด้วยอาวุธยุทธโปรกรณ์ของกองทัพบก
ครับ คือคือมี

อย่างที่บอกว่าน้องเขามีระยะทางประมาณเคลื่อนที่ได้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรที่อยู่ข้างใน
มีเนินอยู่สองสามเนินที่เขาจะอยู่ได้นะครับเราประเมินไม่ได้ถ้าเราบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แต่สิ่งที่เราเคยประเมินมาแต่เดิมเราก็ยังยืนยันว่าอยู่น่าจะอยู่แถวตรงนั้นตรงหาดที่พวกเราเรียกนะครับแต่แต่แต่ข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้นะครับเราเราไม่รู้จนกระทั่งเราจะทะลุเข้าไปได้อันนี้ถึงจะตอบได้และมีหลักฐานยืนยันตรงนั้นเราถึงจะตอบได้แต่ในชั้นนี้เอ่ออะไรที่คาดเดานะครับในทางช่างการเนี่ย
ไม่แล้วกันนะครับ อันนี้ขอขอกราบขออภัยด้วยจริง ๆ นะครับ นะครับงั้นขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเย็นคุยกันตอนเย็นได้นะครับ ขอบพระคุณครับ